สมุทรสาครนะคะมีเหตุการณ์ ค่อนข้างสยดสยองนะ

คือรับคนมาจะไปส่งคนแต่เสียชีวิตกลางทางนะคะ
ซึ่งไปถูกพบเป็นศพถูกฆ่าปาดคอ
และศพก็ถูกทิ้งไว้ที่บริเวณกองขยะถนนเส้นทางเอกชัยสายเก่า
ในตำบลกาหลงอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครนะคะ

ตำรวจสพบางโทรัฐรีบเข้าไปตรวจสอบเลยค่ะ
พร้อมเจ้าหน้าที่กองวิทยาการและมูลนิธิการกุศลสมุทรสาคร

บริเวณด้านหน้ารถที่นั่งคนขับและผู้โดยสารพบคราบเลือดจำนวนมาก
ส่วนประตูด้านข้างคนขับเปิดอ้าเอาไว้
และพบศพชายสวมเสื้อแขนยาวสีแดงเลือดหมู
นอนคว่ำหน้าอยู่ข้างประตูรถนะคะ
สภาพศพคือมีบาดแผลถูกของมีคมปาดเข้าที่ลำคอด้านขวา
ความยาวประมาณ สิบสอง เซนติเมตรค่อนข้างลึก
และใบหูด้านซ้ายมีแผลฉีกขาดค่ะ
ทราบชื่อผู้ตายต่อมาคือนายเสน่ห์ปิ่นธรรมนักอายุหกสิบสามปี
เป็นชาวกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาคร
สอบถามนายประเสริฐแซ่ตันบอกว่าตัวเองมาหาปลา
นายประเสริฐที่เป็นคนที่พบศพนะคะตัวเองออกมาหาปลา
รถแท็กซี่คันนี้มาจอดตั้งแต่ช่วงเช้าแล้ว
คิดว่ามารับคนงานก็เลยไม่ได้สนใจอะไร
แต่ทีนี้มาทราบอีกครั้งจึงรู้ว่ามีคนถูกฆ่าตาย
จากการสอบสวนทราบว่าคนขับรถแท็กซี่
รับคนมาจากตำบลอ้อมน้อยแล้วก็รับมาในช่วงเช้ามืด

ซึ่งคนร้ายคาดว่าน่าจะมีมากกว่าหนึ่งคนนะคะ
ทรัพย์สินที่หายไปคือกระเป๋าสตางค์
ตำรวจคาดว่าเบื้องต้นนะคะน่าจะเป็นการชิงทรัพย์
ซึ่งจะได้ตรวจสอบกล้องวงจรปิดพร้อมสอบสวนพยาน
เพื่อติดตามกลุ่มผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีต่อไปค่ะ